พาไปทานอีกหนึ่งบะหมี่ที่ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน

ต้องไปเยาวราชพิศนุโลกก็มีเหมือนกันครับ

นั่นแหละครับบ้านผมต้องไปพิศนุโลกนะครับ
ร้านบะหมี่จับกังอิ่มไส้แตก
ชื่อคุ้นนะเชฟท็อปเราน่าจะรู้จักกันอยู่เพราะเราเคยอ่านถึงเขาแล้ว
แต่ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของร้านคุณท็อปนี่แหละครับคุณสุธิพัฒน์ชูสกุลพัฒนา
เป็นอดีตเจ้าของร้านดังอย่างปลาท่องโกตีรังกาและโจ๊กเศรษฐี
ปัจจุบันแกพลิกผันชีวิตมาเปิดร้านบะหมี่จับกางขายในราคาถูกเพียง
ชามละสี่สิบบาทแต่ให้ปริมาณนี้เต็มที่เต็มพุงเลยนะกินกันให้พุงกลางไปเลย
คุณท็อปเล่าว่าตนนำสูตรบะหมี่จับกังมาจากกรุงเทพ
ไม่แน่ใจแถวเยาวราชหรือเปล่าผมเคยไปทานที่นั่นสูตรเด็ดสูตรเจ้าดังเหมือนกัน
เอาล่ะพอได้มาปุ๊บก็ไปปรับปรุงสูตรเพิ่มเติมจนรสชาติอร่อย
ไม่เผ็ดไม่เลี่ยนจนเกินไป สามารถรับประทานได้อย่างอร็ดอร่อยหลายๆคนกลัว
กลัวว่าทานไปแล้วเนี่ยมันจะเลี่ยนเพราะว่าบะหมี่จับกังมันจะมันหน่อย

แต่นี่เขาทำมารสชาติพอดีนะครับ
และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือต้องทานกันก็คือนี่เย็นตะโฟ เสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟอะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดฮิตสุดฮอตของเขานะครับ
บอกเลยว่าราคาไม่แพงเพราะว่าบะหมี่จับกังที่เห็นชามใหญ่เบ้อเริ่มเทิมจัดด้วยบะหมี่สี่ก้อนแบบนี้ราคาแค่สี่สิบบาท

ใช่สี่สิบบาทถูกมากขณะที่หม้อไฟเย็นตะโฟก็ราคาเดียวกันสี่สิบบาทครับ
เอาล่ะใครเจออากาศร้อนไม่อยากออกจากบ้านอยู่ที่พิศนุโลกอยากจะสั่งไปทานที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
มีทางร้านมีบริการส่งนะครับถ้าสั่งยอดเนี่ยราคาสองร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรี
แต่ถ้าหากว่าสั่งในราคาที่ไม่ถึงสองร้อยบาทไม่เป็นไรเพิ่มอีกแค่ยี่สิบบาทที่จะไปส่ง
คิดค่าบริการยี่สิบบาท เท่านั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาออกจากบ้านไม่ต้องร้อนไม่ต้องเหนื่อยด้วยเนอะ

เนี่ยมีคุณผู้ชมส่งมาว่าร้านนี้อร่อยมากผ่านไปกินทุกครั้งเลย
ก็ไปลองทานกันได้นะครับอยู่ที่พิศนุโลกหรือว่าไปเที่ยวที่นั่นก็ลองกันไปนะครับ
ร้านเปิดในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา
วันอังคารถึงวันอาทิตย์เขาจะเปิดทำการแต่ว่า

หยุดหนึ่งวันอย่าไปวันจันทร์นะจ๊ะ
อ่ะแล้วถ้าใครอยากจะลองไปสอบถามหรือโทรสั่งก็หมายเลขโทรศัพท์นี้ขึ้นให้แล้วล่ะครับ
บางคนเนี่ยชอบกินเส้นเยอะเส้นแห้งอย่างนี้น่าจะถูกใจนะ
เห็นโกยเส้นเมื่อกี้แล้วโอ้โห ผมเคยทาน
ผมเคยทานถ้าถอยหลังย้อนเวลากลับไปก็สักประมาณสิบกว่าปีสิบห้าปีที่เยาวราชโอ้โหเต็ม